สัปดาห์ที่สองที่เชียงใหม่นะครับ

ยังไม่มีชื่อของหัตถยาบำรุงสุขนะครับ

รายชื่อที่มีการประกาศกันออกมา

ปียนุชแป้นน้อยกับจิราภานาหัวหนองครับตัวเซตเตอร์พรพันธ์เกิดปราด
แล้วก็ดลพรสินโพนะครับแทนที่ของสิริมามานกิจครับ
ส่วนบอลเร็วทัศดาวนึกแจ้งจรัสพรบรรดาศักดิ์วิมลรัตน์ธนพันธ์
แล้วก็ทิชากรบุญเลิศหัวเสาครับชัชชุออนโมกศรีอัชราพรคงยศ
สสิภาพรจันทวิสูตรแล้วก็สุทัศตาเชื้อบุหลิมนะครับ
แทนที่วิภาวีสีทองบีหลังก็เป็นพิมพิชยากกรำ
แล้วก็นัทธิมากุบแก้วแทนที่ของธนัชชาสุขสดครับ
ส่วนฝ่ายจัดที่เชียงใหม่ก็ มีการเปิดภาพความพร้อมสนามแข่งขันนะครับ
ล่าสุดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีการติดตั้งระบบไฟส่องสว่างใหม่
แล้วก็ปูพื้นใหม่ตามมาตรฐานของการแข่งขันระดับนานาชาติ
รวมทั้งอัธจันทร์ผู้เข้าชมที่มีความจุได้ สามพัน คน
แล้วก็ระบบปรับอากาศที่มีการทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด
เหลือเพียงแค่การเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อความสมบูรณ์นะครับ
บรรดาแฟนลูกยางไทยก็ต่างให้ความสนใจมากนะครับ
ก็ไม่ต่างกับสนามที่อินโดเลยดูแล้วก็อาจจะอึดอัดเหมือนกันนะครับ
ต้องรอดูว่าเกมแรกกับฟิลิปปินส์สิบเอ็ดสิงหาคมเวลาหกโมงเย็น
บรรยากาศจะเป็นยังไง ส่วนยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบเก้าปี
ชิงแชมป์โลกครับแข่งขันที่โครเอเชียรอบแปดทีม
ไทยก็แพ้ญี่ปุ่นไปสุดมันเลยนะครับสองต่อสามเซต
คะแนนออกมา ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สิบต่อ สิบห้า
ก็ตกรอบแปดทีมน่าเสียดายเกมนี้นะครับวริศราศรีทาเลิศ
ทำคะแนนสูงสุด ยี่สิบหก แต้ม ทีมไทยเล่นต่อครับในรอบจัดอันดับ ห้า
โดยรอบตัดเชือกจะพบกับบาเกเรียนะครับเย็นวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ